เป็นเรื่องเกี่ยวกับประธานอสม.
คือเขาบอกว่ามีคนส่งข้อความส่งรูปภาพมา
รูปภาพนั้นเป็นรูปผู้ชาย
แล้วก็แต่งตัวคล้ายพระสงฆ์เลยคือนุ่งห่มเหลือง

ประธานอสมผู้หญิงคนนี้ก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็เลยคิดโยงไปถึงเออมันอาจจะเป็นกรณีที่เป็นเรื่องของ
การเปิดโปรงเรื่องผลประโยชน์ของการเผาศพผู้เสียชีวิตโควิดหรือเปล่า
หรือว่าความขัดแย้งของวัดกับชาวบ้านกับทางอสมเอง
เกี่ยวกับเรื่องของการที่จำได้ไหมฮะผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ที่ชุมพรใช่ไหม
ที่เสียชีวิตไปจากโควิดสิบเก้า แล้วทีนี้ก็นำไปเผาที่วัดแห่งนี้
โดยที่ชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะทำไมทางวัดไม่แจ้งชาวบ้านเลย
ทางหน่วยงานไม่แจ้งชาวบ้านเลยว่าจะมีการเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิดที่นี่

ใช่เขากลัวว่ามันจะแพร่กระจายเชื้อโรคมันจะระบาดขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะ
นี่ที่เราเบลอไว้เนี่ยนะเป็นภาพผู้ชายคนนึงที่เขาแต่งตัวคล้ายพระสงฆ์
แล้วมือก็จับของลับมีเป็นสิบภาพเลยที่ส่งไลน์มาให้กับประธานอสม.
คือนางชายาดาผลคิด ซึ่งเป็นประธานอสมหมู่
ที่ตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ
ทีนี้ต้นเรื่องเนี่ยตัวนางชายาดาเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้ง
เกี่ยวกับการนำศพผู้เสียชีวิตโควิดสิบเก้าไปเผา
แล้วไม่ได้แจ้งเตือนให้ชาวบ้านในชุมไม่ได้แจ้งเตือนชาวบ้านรวมถึงคนในชุมชนทราบ
ทีนี้คนในชุมชนก็ตื่นตระหนกตกใจสิคะกลัวว่าจะมีการติดเชื้อ
แล้วปมมันกลายเป็นเรื่องนี้ได้ยังไง
ดิฉันอยากให้คุณผู้ชมฟังทางประธานอสมอธิบายให้เราฟังหน่อยค่ะ
คนที่เราหวังดีแต่ว่าเขาทำให้ร้ายเราแบบนี้ทำลายน้ำใจ ทำดีทุกอย่างเพื่อหมู่บ้านแต่ว่าคนที่รัก ทำดีมาตลอดไม่ว่าจะช่วยเหลือสังคมช่วย
หมด รัฐบาลประกาศนโยบายอะไรมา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
เองเนี่ยไม่ใช่จู่จะสวมเสื้อแล้วก็ไปเผาได้เลยนะ
คือต้องมีการสวมชุดป้องกันเชื้อ
แล้วเผาด้วยความร้อนสูงถึง หนึ่งพัน องศา
ควันฝุ่นละอองต่างไม่ต้องกลัว
มันจะไม่สามารถเล็ดรอดออกไปได้เลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ปกติเขาแพร่เชื้อด้วยฝอยละอองจากการไอจามกระจายไป
แต่เนี่ยศพตายไปแล้วจะไอจะจามไม่ได้ไม่ต้องกลัวเรื่องเชื้อโรค
แล้วยืนยันด้วยนะเรื่องผลประโยชน์กับทางวัดไม่ได้มีแน่นอน
ทีนี้ก็ถามรักษาการเจ้าอาวาส
ว่าเอ๊ะแล้วภาพชายที่ห่มเหลืองโชว์ของลับนี่ยังไงคะท่าน
ท่านบอกว่าอันนี้อัตมาก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นพระที่ไหน
เป็นพระจริงหรือเปล่าอาตมายังไม่รู้เลย
เพราะว่าดูจากจีวรที่ห่มเนี่ยสีผ้าเนี่ยแตกต่างจากพระที่วัดโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
เรื่องของเรื่องที่เมื่อกี้ประธานอสมร้องห่มร้องไห้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
คือพอมีการเผาศพผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เนี่ย
แล้วก็ประธานอสมบอกว่าทางวัดไม่เห็นจะแจ้งเลย
ไม่แจ้งผู้ใหญ่บ้านไม่แจ้งประธานอสมเลย
ซึ่งจริงประธานอสมต้องมีหน้าที่ในการไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านก่อน
ว่าจะมีการนำศพผู้ติดเชื้อโควิดมาเผาในพื้นที่ตรงนี้
แต่ทีนี้พอตัวประธานไม่ได้รู้แล้วก็เลยไม่ได้แจ้งชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ตำหนิประธานอสมเหมือนกัน
ประธานอสมก็บอกฉันก็เสียใจเหมือนกันฉันตั้งใจทำงานมา
และทีนี้พอฉันเหมือนได้รับภาพเหมือนพระโป๊เนี่ยนะมีอวัยวะเพศมา
เป็นการข่มขู่หรือเปล่าเธอก็เลยยิ่งใจเสียใหญ่เลย
เพราะว่าเธอบอกว่ามีผลประโยชน์กันหรือเปล่าระหว่างวัดกับการเผาศพอันนี้
เธอมาพูดถึงเรื่องนี้ก็ถูกทางวัดโจมตีเธออีก
มันก็เลยกลายเป็นว่าเธอตกที่นั่งลำบากเลยนะฮะ
ทีนี้เรื่องนี้นะครับในส่วนของทั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทั้งในอำเภอในอำเภอเมืองชุมพรก็ออกมาชี้แจง
เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการเผาศพผู้เสียชีวิต
แล้วก็เชื่อว่าทางวัดไม่น่าจะมีผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
ครับก็ต้องว่ากันไปนะฮะสิ่งที่สำคัญคือ
ทำความเข้าใจกับชาวบ้านให้ได้เพราะชาวบ้านเขากลัวจริงนะฮะ